เป็นคลิปที่มีความน่ารักมาฝากอีกหนึ่งคลิป
เขาให้ใช้ชื่อว่าเพื่อนไม่ทิ้งกัน

เห็นไหม นี่ ก็มอเตอร์ไซค์มันนั่งได้สองคนทำยังไงล่ะอะไรอะ โอ๊ ย
แต่เพื่อนมากันหลายคนใช่ไหม เบ็ดเสร็จแล้วเป็นห้าคน

อ๋อเดี๋ยวก่อนคือมอเตอร์ไซค์นี้เขาไม่ได้ทำส่วนต่อขยายเอาไว้นะคนซ้อนลากเหรอ
เข็นที่บ้านไอ้คนนั่งซ้อนนั่งจับเอาไว้
แต่น้องต้องสวมหมวกกันน็อกด้วยน้องคนขับเนี่ย
คลิปนี้มันสร้างความฮือฮาแล้วก็เรียกรอยยิ้มจากคนที่
ไม่เพียงเท่านั้นยังดัดแปลงไอ้น้องคนที่ซ้อนอยู่นะ
น้องต้องแข็งแรงมากนะคะบอกเลย
เพราะน้องจะต้องถือไอ้รถลากเนี่ยถึงแม้มันจะมีล้อก็ตามนะ
ไปตลอดทางอะ อันนี้สงสารสงสารคนคนซ้อนมอเตอร์ไซค์ที่สุด
ถูกเขาต้องแบกอีกสามคนข้างหลังอยู่นะ คือลงมาปุ๊บนี่ firm เลยอะ
ข้างหลังนั่งชิวมากเลยในภาพนี้ก็แชร์ต่อกันไปในโลกโซเชียล
ทราบที่มาที่ไปว่านักเรียนกลุ่มนี้คือนักเรียนหญิงของโรงเรียนแห่งหนึ่ง
ในอำเภอพิบูรมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีนะฮ
มีคนเข้าไปแสดงชื่นชมความน่ารักของน้องนี่ไปทางเดียวกัน
ไปด้วยกันแบบนี้ประหยัดด้วยนะฮะแต่ว่าต้องระวังเรื่องความปลอดภัย

เกิดบางทีแบบจับจับอยู่แล้วอุ้ยรถเซจับเพื่อนทำไง

แก้เครียดจากน้องเมื่อสักครู่เครียด
ยืนตากแถวตากแดดตากแดดเข้าแถวเคารพทงชาติเครียด